มีอีกเรื่องหนึ่งห่วงใยเหมือนกัน

วัวเพศผู้น้ำหนักตั้งหนึ่งตัน
พันกิโลตัวใหญ่เลยนะ
มันมีอาการอะไรบางอย่างที่ต้องเรียกทั้งชาวบ้านทั้งพระมาช่วย
กันนะคุณผู้ชมจะช่วยได้หรือเปล่าไปลุ้นกันค่ะ

ถ้าลำบากให้พระมาช่วย
ไอ้วัวตัวนี้ผีเข้าแน่ๆเลยฮะ ทำไมอะคะ คุณ

ไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้นสิ
เพราะว่าไม่ใช่แค่พระไม่ใช่แค่ชาวบ้าน
คุณหมอก็มาทีมสัตวแพทย์เข้ามาช่วยเหลือเจ้ามงคล
ที่มันล้มป่วยอยู่ใต้ถุนสาราการประเรียนของวัดไตรสรณคม

อำเภอสองคลองจังหวัดฉะเชิงเทรา ค่ะ
เป็นเพราะว่าเจ้ามงคลเนี่ย
มันน่าจะกินอะไรบางอย่างที่ไม่สมควรจะกินเข้าไป
ก็เลยมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
สุดท้ายก็เป็นลมล้มพับมาแบบนี้

นั่นสิคะคุณอาการหนักแบบนี้
พระสวงโพเงินซึ่งเป็นพระที่วัดแห่งนี้
เล่าให้ฟังนะว่าเจ้ามงคลเนี่ย
คือมีคนไปถ่ายชีวิตมาจากโรงเชือด
แล้วก็มาเลี้ยงไว้ที่วัดมาปล่อยไว้ที่วัด
เมื่อก่อนนี้ก็มีวัวอีกอื่นหลายตัวเลยนะ
แต่มันก็โดนชนไปบ้างล่ะโดนงูกัดตายไปบ้างล่ะ
แต่ที่น่ากลัวและน่าสงสารที่สุดคือกินถุงพลาสติก

คุณดูสิกินเข้าไปแล้วมันก็มีอาการ
อย่างเจ้ามงคลก็เลยคิดว่าน่าจะกินถุงพลาสติกไปเหมือนกัน

เพราะว่ามันมีอาการล้มป่วยตั้งแต่เมื่อคืนวานก่อน
แล้วก็ดูที่ท้องมันเนี่ยท้องบวมอะค่ะ
ก็เลยไปเรียกชาวบ้านให้ตามหมออาสามาดู
อาสาก็เจาะท้องเอาแก๊สที่อยู่ในท้องออกเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็สังเกตอาการมันก็ไม่ดีขึ้น
เอาเป็นว่าไม่ได้ละเห็นอาการแบบนี้
ชาวบ้านพระลูกวัดก็เลยช่วยกันเรียรายเงินนะ
เอาเงินไปประสานสัตวแพทย์ให้มาช่วยเหลือ
คุณหมอก็มาถึงที่เลยนะคะได้ทำการขับลมออกจากท้อง
ใช้เวลาอยู่สิบนาทีค่ะจากนั้นคุณหมอก็ฉีดยาบำรุงให้
ชาวบ้านพระสงฆ์ก็เลยรู้สึกว่าเออโล่งอกโล่งใจ
นี่ไงได้สัตวแพทย์มาดูแลโดยตรงนะคะ
หลังจากนี้ก็เรียกว่าต้องดูแลให้อย่างดีเลย
เพราะว่าศาสตร์มันไม่รู้บางทีอะไรกินได้กินไม่ได้มันก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นตัวเรามนุษย์นี่แหละก็ต้องระแวดระวัง

ยิ่งในทะเลด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้ก็รณรงค์กันนะจ๊ะ
คือเราเห็นข่าวคราวแบบนี้มาเยอะแล้วนะ
ไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลนะที่กินถุงพลาสติกเนี่ย
คุณโตโน่เขาช่วยโครงการกิจกรรมอยู่นะ

ถ้าคุณไปทิ้งเรียราชพลาสติกอย่างนี้
สัตว์ที่เลี้ยงไว้มันก็ไปกัดไปกินเหมือนกัน
มันก็เป็นอันตรายกับสัตว์ได้นะคะ